พอเห็นเช็คมันคือเศษกระดาษใบหนึ่งโกรธเลย

คุณธนัทบอกพร้อมจ่ายเงินสด

และผมเตรียมเงินสดหนึ่งล้านบาท
ผมไม่ใช่เพื่อนเล่น ผมไม่ใช่เพื่อนเล่น นะ ผมไปแล้วผมโมค้าโทษ
ไม่ใช่เพื่อนเล่น ที่นี่ไม่สนามเด็กเล่น
แต่สิบล้านแต่มันก็เป็นเงินเหมือนกันไหมคะ มันใช้ได้เหรอเช็คอย่างนี้ไม่ใช้ใช้ซื้อข้าวได้เหรอ

พี่ก็มันก็ออกมาเป็นเงินสดสิบล้านได้นะพี่
อันนี้ไปหาไปแลกเงินสิบล้านได้

ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่เพื่อนเล่น ไปไปศาลมันเล่นนู่น
ตาอีกข้างหนึ่งเนี่ยให้เห็นว่า สถาบันพระมหากษัตริย์
เนี่ยทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศใจไง โอเคผมไปแล้วผมผมไม่มีอะไรจะ เล่นกับเด็กคนนี้ แต่ว่าการเดิมพันครั้งนี้เป็น ขอโทษครับที่ทำให้เสียเวลา แต่แต่ได้ เอาพี่แล้วพี่ไม่เอาเงินพี่ไม่เอาเงินกลับไปด้วย ลุงนัทเขาก็ไปไม่

สุดท้ายแล้วลูกนัดไฮโซลูกนัด
พี่ศิลาแกก็โกรธเลยโกรธแล้วก็เนี่ยเดินหายไปเลย
และแทบจะเครื่องไมค์ใส่เลยนะเครื่องไมค์ลงพานเลยแล้วก็เดินหายจากไป

ไฮโซลูกนัดงงบอกเฮ้ยเช็คมันไม่ใช่เงินตรงไหนอะ
เช็คมันไม่ใช่เงินตรงไหนเช็คมันก็คือเช็คเงินสด
และ เช็คมันคือสิ่งที่เป็นระบบสากลการเงิน ค่ะ
ใช่เขาใช้กันตั้งแต่จักรวรรดิโรมันแล้วค่ะ

ถ้าเป็นแบบนี้จะเอาอีกทีก็ได้นะ

เดี๋ยวคราวหน้าก็จะมากันอีกรอบหนึ่งฮะ
แต่เมื่อวานนี้ก็ถือว่าแยกย้ายจากกันไป

หนูริ่งสมบัติบุญงามอนงหรือบอกลายจุด

ใช้คำนี้ละกันโคตรรำคาญศิระ

กรณีลูกนัดตาบอดพอมีใบรับรอง

อ่านขาดเลยฮะสำหรับพี่หนูหริ่งบอกกรลายจุด
บอกวันนี้หิวแสงจะเอาเงินมาวางเดิมพันกันอีกรอบ
หนูดิ่งพูดทิ้งท้ายบอกขี้หมา
กับงานนี้คือด่าคุณศิระเจนจาคะเล่นใหญ่แบบนั้น
เพราะไม่อยากจะเสียเงินไปวิเคราะห์กันขนาดนี้
วิเคราะห์เพิ่มเติมบอกนี่คือการเดิมพัน
โจ๊กชามใหญ่โจ๊กชามใหญ่คือไร้สาระ
ไม่มีอะไรเลยคือพูดดีกันไปปากดีกันไป
พอถึงเวลาจริงจะเอาเงินมาวางกันจริง
พิสูจน์กันจริงล้มดิว ล้มเกมงานนี้ฮะ
แล้วมีแฮชแท็กพี่ศิระดูข่าวยัง
ดูที่หน้าจอทีวีนะแฮชแท็กศิระไม่มีตังค์จ่าย

แต่ตอนนี้อาจจะตกลงมาแต่มีช่วงนึงเนี่ย
ขึ้นอันดับหนึ่งอยู่นานหลายชั่วโมง
จนกระทั่งวันนี้มันก็มีเรื่องราวใหม่ก็เป็นเรื่องปกติ
ชาวเน็ตแซะก็คือเช็คมันคือระบบการเงินสากล

ใช่ ค่ะ หรือ จนกว่านี้แต่มีเงินประมาณเนี้ย
ไม่จำเป็นต้องแบกเงินสดสดหมื่นสองหมื่น

ทำไมคุณศิระเจนจาคะถึงได้เล่นใหญ่ขนาดนี้

ไม่อยากจะเสียเงินอยากจะล้มดริว

คือดูเลยว่าคุณมีเครดิตหรือเปล่านะฮะ